ดีที่อยากจะเอามาแชร์คุณผู้ชมนะ

ภาชนะของการใส่อาหาร
ต้องบอกว่าจริงแล้วหลายร้านเอง
ก็มีการปรับเปลี่ยนกันเยอะมากนะคะ
เพราะว่าคือต้องบอกอย่างนี้

เขาเปลี่ยนจากการใช้พลาสติก

ที่นี่ค่ะเราจะพาไปดูว่าเขาเนี่ย

และสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติด้วย
ให้ดูดูเลย

เฮ้ยใช่เหรอ ใช่ ไม่ใช่ใบตองใบกล้วยนะ

แต่เขาเรียกว่าคุณคือใบตองตึง

ไม่ใช่ใบตองโมโหแหละใบตองตึงจริง ตึง ตึงเลยนะ

แต่ว่ามันคือจานที่ทำมาจากใบตองตึง
แล้วก็แน่นอนว่าจานใบนี้ก็ทำมาจากใบตอง

เห็นแบบนี้มันต้องบอกอย่างนี้ว่ามันปลอดภัย

แล้วก็ลดเชื้อเพลิงลดขยะ
และสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้ด้วย
ภาพในนี้ที่เราเห็นกัน
ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าเดโชชัยทัพนะคะซึ่งคุณเดโช
เขาเป็นผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนภาคเหนือเขาได้นำภาพ
แล้วก็คลิปสาธิตการใช้จานใบตองตึง

เพื่อเป็นการแชร์เรื่องราวแล้วก็ข้อมูลดี

ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนใบไม้ที่เป็นเชื้อเพลิง

ใบตองก็เป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ด้วยเนาะอืมนี่แล้วสวย
นำใบตองมาทำความสะอาดก่อน

คือมันสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย
ใส่อาหารที่มีน้ำแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ

ก็ได้แล้วมันสามารถย่อยสลาย
มันช่วยลดการใช้พลาสติกได้เยอะเลยนะคะ

ที่สำคัญคือการทำจานใบตองตึงเนี่ย
มันเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งให้กับชาวบ้าน

เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มมีการทำขายแล้ว
ราคาก็อยู่ที่ใบละสองบาท
ซึ่งเอาจริงมันก็คล้ายกับจานกระดาษ

แต่ว่ามันก็เป็นการช่วยลดเชื้อเพลิง
การเกิดไฟป่าได้ประมาณหนึ่ง
แล้วมันก็ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ
แล้วมันก็ยังสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน

ใช้ได้เหมือนกันคือเขาเอามาทำหลายอย่าง

ก็มีคือมันมีหลากหลายแบบมากคุณผู้ชม
จากใบตองแล้วใบอื่นก็ยังสามารถเอามาทำได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะช่วยกันรักโลกนะเดี๋ยวนี้
หลายหน่วยงานเขาก็นิยมแล้วก็อนุรักษ์กัน